บอกเลยว่าพี่แจ๊กกะรีนพี่สาวคนสวยของเรา

อีกแล้วกับหนุ่มหล่ออีกแล้วค่ะคุณผู้ชม

ไม่อย่างนั้นแล้วก็เสร็จเรือนขวัญกับพลอยพิมพ์จิตแน่นอนนะคะ
แต่ว่าวันนี้เขาจะนัดกันไปทำอะไรที่ไหนยังไง
ตามพี่แจ๊กกะรีนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ

วันนี้ค่ะแจ๊กกะลีนมีนัดกับหนุ่มฮอตคนพิเศษค่ะ

นี่เลย สวัสดีค่ะ

เดี๋ยวเราไปเลยเนาะอันนี้ชุดนี้พร้อมแล้วใช่ไหมคะ

หล่อเป๊ะมาก ป้าค่ะขอควงไปขึ้นงานหน่อยนะคะ ขอบคุณครับ

นี่ใช่ไหมคะสาว นี่ไงสาวที่นัดไว้ สวัสดี

เดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้เลยค่ะเราเซ็ตไว้แล้ว

มันรวยไม่พอเลยมาทำธุรกิจเหรอคะ ไม่ใช่

พอ ไม่ใช่คือตอน ตอนแรกเลยอะ เออ

ปัญหาผิวพรรณที่เราเจอจากอาชีพที่เราทำด้วยอย่าง เงี้ย อ่าค่ะ

ทำหน้าที่เป็น supporter ครับ
ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการให้กับ คุณปรางครับผม

หักคอยังไงก็ต้องมาช่วยธุรกิจครอบครัวไงคะครับผม
ไหนก็เจอกันสองคนแล้วค่ะพี่น้อง

ก็อยู่บ้านเดียวกัน เจอกันทุกวันนะ

เมาแบบความโกะความอะไรของนาง
เรื่องเมาส์นี่มีเยอะมากเลยแต่แบบ
นี่ขยับออกมาแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

อะอย่างเช่นแบบหมากแบบคือเป็นพระเอกดังเนาะ
ช่วงแรกที่อาจจะยังไม่มีคู่จงคู่จิ้นอะไรอย่างนี้
มัธยมเนี่ยอืมไม่จัดการดูห่างๆแล้วไปฟ้องแม่

คะ อืมก็จริงๆอะบ้านเราอะไม่ค่อยคุยกันเนาะ
แต่คือเราก็รู้สึกไงว่าแบบช่วงนี้ ช่วงนี้เครียดช่วงนี้
สนิทค่ะก็เจอเจอบ่อยด้วย
เป็นไงคะเมาส์มอยอะไรไหมเอ่ยคู่จิ้นคู่นี้
มีอะไรจิ้มล่ะ ไม่ค่อยอยู่ให้มอยไง

สนิทครับมีเวลาก็พาไปเที่ยวที่บ้าน
แล้วก็ที่ลำปางด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
คตหมากล่ะคะคิดจะทำอะไรอีกไหม
จริงแล้วอาจจะมีนะครับ
อาจจะเป็นภายใต้ของมาสนี่แหละ
เดี๋ยวมาอาจจะมีสำหรับ ผู้ชายอะไรอย่างนี้
หรือว่าลักษณะที่เป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้
เดี๋ยวผมว่าเราตรงนี้ให้มันแบบเติบโตก่อนดีกว่า
เอ็กครูซีฟจริงเข้าไปถึงหลังห้องแต่งตัวเลยนะ

สวยขนาดนี้ทำไมไม่เข้าวงการ เออนะคะน่ารักดีจัง
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเหมือนคิมจะอยู่ทางภาคเหนือ

หรือว่ามีการเปิดตรงเปิดตัวหรือว่าไปเที่ยวบ้านหมา

นะจ๊ะเออแฮปปี้ดีนะคะ